สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
เพลงพอดีพอดีสาวอุบลค่ะอยู่ท่ามกลางทุ่งนาที่ข้าวกำลังแตกกอแบบนี้นะคะ
จะบอกว่าดีใจมากเพราะว่าวันนี้ฟ้าแจกจางปางค่ะ
แดดยังดีอยู่เลยนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ
เพราะว่าอากาศร้อนแบบนี้แดดดีแบบนี้มันเป็นช่วงของการสะสมพลังงาน
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปฝนเยอะแล้วค่ะ
เตรียมตัวให้ดีแต่มาดูเรื่องของวันนี้กันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ฟ้าแจ้งจากป่างนี่คือคำพูดที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพราะว่าทางตอนบนของประเทศค่ะจะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียม
ไม่มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนเลยแต่เอ๊ะภาคใต้ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป
มีเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝนได้เล็กน้อยค่ะ
แหมวันนี้อากาศร้อนนะใครที่จะทำหมูแดดเดียวรีบทำซะนะคะ
เอาทำหลายโลเลยซักผ้าล้างรถเตรียมกันให้พร้อมค่ะ
ส่วนปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนช่วงนี้ยังคงเบาบางเหมือนเดิมนะคะ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมประจำฤดู
ลมตะวันออกเฉียงใต้เป็นลมที่พัดผ่านทางเนี้ยเฉียงขึ้นแบบนี้
ช่วงนี้เขาทำงานแต่ค่อนข้างขี้เกียจหน่อยค่ะกำลังอ่อนอ่อนนะคะ
แต่ในตัวของเขาทั้งสองตัวเนี่ยทั้งสองลมเนี่ยก็ยังคงมีความชื้นอยู่
มันเกิดการสะสมพลังงานพัดเข้าไปขึ้นฝั่ง
ปัจจัยอื่นๆมาบวกรวมกันแล้วกลายเป็นฝนในช่วงสัปดาห์หน้าไงคะ
ตามช่วงเวลาวันนี้เช้าเช้าโอ้โห ผิวนี่อาจจะแสบหน่อยนะคะ
เพราะว่าไม่มีฝนเลยค่ะภาคใต้มีอาจจะมีฝนได้เล็กน้อยนะคะ
แต่หลังจากนั้นไปวันนี้ฝนถ้าจะมีเน้นที่ภาคใต้สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ก่อตัวมาแล้วค่ะเน้นพื้นที่ริมฝั่งนะคะ
ภาคใต้ด้วยโอ้ยภาคตะวันออกก็มีนะคะ
เย็นจนถึงค่ำอาจจะเกิดฝนได้ในพื้นที่ริมชายฝั่งทั้งภาคใต้และภาคตะวันออกค่ะ
ส่วนคลื่นภาคตะวันออกเหมาะมากเลยสำหรับการไปท่องเที่ยวนะคะ
คลื่นต่ำมากเลยอะแทบจะเป็นสีขาวเลยฟ้าเกือบจะเป็นสีขาวอะค่ะ
ภาคใต้ก็เช่นเดียวกันริมชายฝั่งนะคะจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าเกือบขาวนี่แสดงว่าการท่องเที่ยวเหมาะ
การท่องเที่ยวมันเหมาะช่วงนี้แต่อากาศมันเหมาะไหมอุณหภูมิมันเหมาะไหม
โอ้โห สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
และบวกความชื้นในอากาศเข้าไปด้วยอาจจะร้อนตับแลบได้นะคะ
ความรู้สึกน่าจะประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากความร้อนได้นะคะ
ช่วงนี้พื้นที่ริมตลิ่งเตรียมตัวหน่อยนะจ๊ะ
เห็นฟ้าแจ้งจางปางแดดดีแบบเนี้ย เดือนหน้าเป็นต้นไปสิงหาคมกันยายนตุลาคม
ฝนมันจะมาเยอะหลายพื้นที่เขาก็เลยจะต้องเตรียมตัวค่ะ
พื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่เสี่ยงสิบเอ็ดจังหวัดภาคกลาง
ไล่ลงมาเลยนะตั้งแต่อุทัยธานียาวลงลงมาถึงกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ
ตอนนี้ต้องเตรียมนะรับมวลน้ำเหนือที่จ่อเข้ามาแล้ว
ดิฉันไม่ได้พูดให้ตกใจนะไม่ได้บอกว่ามันจะกลายเป็นน้ำท่วมนะ
แต่ใช้คำว่าน้ำล้นตลิ่งแล้วกัน คุณก็จะได้รับความเดือดร้อนแล้วนะ
ถ้าน้ำล้นตลิ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมือ
นี่กรมชลประธานเขาออกหนังสือเตือนสถานการณ์น้ำเอ่อ
น้ำในรุ่มน้ำเจ้าพระยามีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะคะ
นี่คือภาพของเขื่อนเจ้าพระยาในจังหวัดชัยนาทค่ะ
เริ่มเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนแล้ว จังหวัดแรก
เรือน่ะที่มันจอดอยู่ปกติไม่ค่อยได้ใช้
เตรียมยกลงมาอาจจะได้ใช้ค่ะภาคอีสานไม่แพ้กัน
เขื่อนพิมายจังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้เร่งระบายน้ำจากเขื่อนเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านอยู่ติดลำน้ำโบราณสถานในพื้นที่อำเภอพิมาย
เตรียมตัวนะคะอาจจะเกิดน้ำล้นตลิ่งค่ะ